คุณผู้ชมครับเป็นการรอคอยที่กินเวลายาวนานกว่าสิบห้าปีนะครับ
กับการค้นหาคำตอบว่าศพของหญิงนิรนามชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่ถูกพบในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
จนถูกเรียกขานว่าสตรีแห่งขุนเขานั้นแท้จริงแล้วศพของผู้หญิงคนนี้เธอเป็นใครกันแน่
ล่าสุดตำรวจอังกฤษได้ออกแถลงนะครับโดยบอกว่าศพดังกล่าวน่าจะเป็นศพของนางลำดวนศรีกัญญา
เป็นหญิงชาวไทยจากจังหวัดอุดรธานี ผู้หญิงไทยคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร

นางจุมศรีศรีกัญญาหญิงวัย เจ็ดสิบห้า ปี ชาวบ้านโพนตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
กำลังจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้เพื่อทำเป็นเครื่องบังสุกุลตายให้แก่นางลำดวนศรีกัญญา
ลูกสาวที่หายตัวไปในสหราชอาณาจักรเป็นเวลานานกว่า สิบห้า ปี
ภายหลังจากทราบว่าตำรวจอังกฤษออกมาแถลงข่าวเชื่อว่าศพของหญิงสาวชาวเอเชีย
ที่ถูกพบในอุทยานแห่งชาติยอกเชียร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นศพของนางลำดวนลูกสาวของเธอ

ก่อนที่ลูกจะหายตัวไปลูกสาวโทรมาบอกว่าถูกสามีทำร้าย
อยากจะกลับบ้านจากนั้นก็ขาดการติดต่อไป
ครอบครัวต่างพยายามตามหาแต่ก็ไม่พบ
ขณะที่มาทราบภายหลังว่าลูกเขยชาวอังกฤษ
กลับมาทำงานในไทยนับสิบปีแล้ว
แต่ก็ไม่เคยติดต่อมาหาแม้แต่ครั้งเดียว
นำซ้ำยังโกหกลูกว่าแม่ไปมีสามีใหม่

ตนเองและครอบครัวอึดอัดกับเรื่องนี้มานานมาก
แม้จะมีการไปร้องขอความเป็นธรรม
แต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบที่น่าพอใจ
ครอบครัวปักใจเชื่อมาตลอดว่า

ซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่า
ศพดังกล่าวเป็นของนางลำดวนอย่างแน่นอน
จากนี้จึงอยากวอนขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยประสาน
ส่งกระดูกของลูกสาวกลับมายังบ้านเกิด

ก็ให้ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอน
และอยากให้หาคนร้ายที่ฆ่าลูกสาวมารับโทษในเร็ววัน

คันเอาคืนได้ก็จะเอาคืนเนาะให้ตำรวจ
จับมันได้ เขาสืบมันพ่อ ว่ามันอยู่ไส จับมาลงโทษมารับโทษตัวที่มันเฮ็ดไว้
ด้านนายอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยว่ามีหลายหน่วยงานที่เข้ามาดูเรื่องนี้

กระดูกของลูกสาวกลับมาทำตามประเพณี
เบื้องต้นก็จะนำเรื่องหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัด

โดยไม่กระทบกับกระบวนการยุติธรรมของอังกฤษ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน